ส่วนเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพ
เป็นภาพที่ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวเขาเข้าไปช่วยแล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ไม่น่าเชื่อนะคะลูกสาวพาสามีใหม่ลูกของสามีใหม่และเพื่อนลูกสี่คน
บุกเข้าไปในบ้านทำร้ายพ่อค่ะพ่อแท้นะคะ
แล้วมันน่าช้ำใจมากคือลูกสาวหยิบไม้ยื่นให้สามีใหม่

ร้องขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านทนไม่ไหว
พยายามจะเข้าไปช่วยไปดูภาพเหตุการณ์ค่ะ
เฮ้ยหยุด

มามา ไอ้โมเด็กมึงอย่ายุ่ง ไอ้ มึงมาตามผือเขาอยู่
จะฆ่านะตุ้ม เออใช่เหรอ
คุณผู้ชม

นะคะ ตะโกนร้องให้เพื่อน

ช่วยแต่เห็นไหมคะครับทาง

ตูเนี่ยพังหมดเลยนะคะ

สาวสามีใหม่ลูก

ร่างกายคุณพ่อนะคะคุณ

เขาอ้างแบบนี้คุณผู้ชมเขาตะโกนด่าชาวบ้านด้วยนะว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งนะ
เขาอ้างว่าก็พ่อขายบ้านให้แล้ว แล้วเขาก็จะไล่พ่อออกจากบ้าน
เพื่อพาสามีใหม่กับลูกสามีใหม่เข้าไปอยู่ในบ้าน
ตามสายบ้านผมเนี่ย แล้วบ้านผมอะ บ้านเคย บ้านผม เลยยกหัวนึง ยกมาเรื่องเขาขายผมอะไรอะ เออ เออเออ
โอ้ เฮ้ยก้างออกมา ออกมา ออกมา อย่างเลยอย่างนี้ชุดก่อน ไป มาแล้วไปจ้า นุ่งจ่ายยุ่งจ่ายยุ่งที่
โทรหาตำรวจปะ เรียกตำรวจดิ โอ้ดิ โอ้ยนะ
เพื่อนบ้านก็ช่วยกันโทรแจ้งตำรวจค่ะครับเพราะเพื่อนบ้านพยายามจะไปช่วย
พยายามจะไปห้ามแต่ลูกสาวกับสามีใหม่เนี่ยไม่ยอมหยุด
ยังคว่างปลาท่อนไม้เข้าไปในบ้านนะคะ จนสุดท้ายเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจแล้วทางกลุ่มที่ก่อเหตุอะ
ก็คือลูกสาวกับสามีใหม่แล้วก็ลูกกับเพื่อนลูกเขาเนี่ย
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คุณผู้ชมสังเกตใช่ไหมคะตามคลิปเมื่อสักครู่นี้
คือชาวบ้านเขาก็โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจแล้วก็บอกพี่กัด
แล้วก็บอกให้ตำรวจรีบมา
ระหว่างที่ชาวบ้านเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์พยายามจะห้ามพยายามจะแจ้งตำรวจ
เขาก็ยังไม่หยุด เขายังไม่หยุดนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็หนีไป
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อใบตองนะคะใบตองโพสต์เอาไว้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่เก้ากรกฎาคมก็คือเมื่อคืนนี้
แล้วก็มีข้อความบอกว่าท่ามกลางท้องฟ้ามืดมิด
มีเสียงชายชาราแก่ร้องขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านต่างพากันวิ่งไปดู
ภาพที่เห็นสุดจะบรรยายลูกสาวแท้ พาสามีใหม่และพวกมารุมทำร้ายพ่อ
บังเกิดกล้าวนะคะแล้วก็ไล่พ่อให้ออกจากบ้าน
คนที่โพสต์ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าขอความช่วยเหลือให้ชายชราผู้นี้ด้วย
ดูสิค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เราส่งคุณสรรพัฒน์น้องชมพู่นักข่าวของเราอะค่ะ
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุตามคลิปภาพนี้เลย
ตัวคุณพ่อที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อว่านายพยุงอายุเจ็ดสิบสองแล้ว
ตอนที่น้องชมพู่ทีมข่าวของเราไปถึงเนี่ยคุณตา
แต่มีเพื่อนบ้านอยู่กันนี่นะคะทีมข่าวก็สำรวจดูว่าเอ๊ะ
ที่บ้านเนี่ยความเสียหายมันเป็นยังไงบ้าง
คือบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ประตูหน้าบ้านถูกล็อกเอาไว้แบบนี้ล็อกจากด้านนอกนะคะ
นี่ค่ะ บานเกร็ดหน้าต่าง ถูกทุบ คือข้าวของเนี่ย
ดูสิคะหน้าตรงหน้าต่างพังเสียหาย นี่ค่ะ แล้วก็มีเก้าอี้ ครับ
พลาสติก มีปิ๊บเก่าๆนี่ก็พังเลยเห็นไหม
มันคือสภาพจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนหน้าตรงหน้าต่างเนี่ยโอ้โห
หลุดออกมาทั้งบาน นี่นะคะ เป็นแบบนี้สภาพเป็นแบบนี้
รอบบ้านเนี่ยนะคะคือหน้าต่างเนี่ยถูกไม้อะค่ะตอกตะปูขัดเอาไว้จากด้านนอก
คือตอกปิดเอาไว้เนี่ยปี๊บเนี่ยพังไปหมดนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพนะประตูหน้าต่างเนี่ยค่ะ
มีท่อนไม้ด้วยนี่ค่ะ นี่นะคะ คือมันพังอะบ้านเละเลยนะคะ
ตอนที่นักข่าวของเราไปคือฝนตกด้วยนะก็เลยอย่างที่เห็นนะคะ
ส่วนเนี่ยค่ะเห็นไหมหน้าต่างเอาไม้มาขัดเอาไว้แล้วก็ตอกตะปูปิด
ปิดจากด้านนอก ในบ้านนะคะ ก็โอ้โหเละค่ะ ครับ
ถ้วยชามปลั๊กไฟพัดลมอุปกรณ์ไฟฟ้าที่นอนหมอนมุ้ง
มันกระจัดกระจายเต็มไปหมดนะคะ นี่ค่ะ
ส่วนไฟหน้าบ้านกับในบ้านยังถูกเปิดทิ้งไว้ คือตำรวจเนี่ยขอความร่วมมือ
ญาติและชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวขอเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ก็เลยต้องทิ้งสภาพเอาไว้แบบนี้จะได้ไปปฏิปต่อว่า
เหตุการณ์มันเกิดอะไรตรงไหนยังไงบ้างภายในบ้านและนอกบ้านนี่นะคะ
ทีมข่าวคุยกับเจ้าของเฟซบุ๊คที่โพสต์คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม
นางสาวเพ็ญสุดาชู ประดิษฐ์อายุยี่สิบเก้าอืม
เขาก็เล่าให้ฟังว่าคนเจ็บเนี่ยนะก็คือนายพยุง
อายุเจ็ดสิบสองอยู่บ้านหลังนี้กับนางนพัดศร
หรือสาวอายุสามสิบสี่ปีก็คือลูกสาวอะค่ะแล้วก็มีเด็กหญิงกวาง
เป็นนามสมมุตินะคะหลานสาวอายุเจ็ดขวบก็คือลูกของนางนพัดศรนั่นแหละ
ครับนี่ค่ะอยู่กันแบบนี้คือบ้านหลังเนี้ย
เป็นชื่อของนายพรดุสิตชูประดิษฐ์สามีเก่าของนางนพัดศร
ก็คืออดีตลูกเขยของคุณตาพยุงอยู่กันมาเป็นสิบปีนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยนายพรดูสิตเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน
พอนายพรดูสิตเสียชีวิต นางนพัฒน์ศรก็มีสามีใหม่
ก็แวะเวียนมาที่บ้านหลังนี้บ้างมานอนค้างคืนบ้าง
แต่จะเป็นลักษณะไปไปมามาแต่ทิ้งให้พ่ออยู่ที่นี่นะคะ
ครับทีนี้ค่ะทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้
เพื่อนบ้านบอกว่าก็พักผ่อนอยู่ในบ้านจู่
มีเด็กวิ่งหน้าตาตื่นมาตะโกนบอกว่ามีคนบุกเข้าไปทำร้ายตาพยุง
เพื่อนบ้านก็เลยไปดูก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้
นี่คือเจ้าของคลิปเล่าให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าก็เห็นนางนภัสสรลูกสาวแท้ๆ
กับนายชำนาญสามีใหม่อะแล้วก็มีลูกชายของสามีใหม่
แล้วเพื่อนลูกอีกสี่คนเลยบุกเข้าไปที่บ้าน
แล้วคุณพ่อเนี่ยนายพยุงอายุเจ็ดสิบสองเนี่ย
อยู่คนเดียวรถจักรยานยนต์จอดหน้าบ้าน
เขาบอกว่าเห็นเลยสามีใหม่ของนางนพัดศรเอาค้อนนะคะ
คุณผู้ชมทุบหน้าต่างข้างบ้านจนพังหลุดออกมา
โยนหน้าต่างเข้าไปใส่ตัวพ่อ แล้วกระโดดปีนหน้าต่างเข้าไป
ทำร้ายร่างกายพ่อด้านใน โอ้โห แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
ลูกสาวทั้งสามีใหม่ทั้งอะไรเนี่ยนะตะโกนออกมาว่า
ออกจากบ้านไป นี่ค่ะถ้าไม่ออกเดี๋ยวจะเอาให้ตาย
เหมือนไล่พ่อไล่นายพยุงให้ออกจากบ้านนะคะ
โอ้โหพ่อก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ตะโกนสวนกลับมาว่าอย่ามายุ่งเรื่องของกูประมาณนี้นะคะ
โอ้โหพ่อลูกแท้นะคะ ลูกสาวแท้ เอากุญแจ ล็อกประตูหน้าบ้านและหลังบ้าน
ขังพ่อเอาไว้ในบ้าน เอาค้อนส่งให้สามี ทุบหน้าต่างข้างบ้าน
ยืนดูสามีที่เป็นสามีใหม่เนี่ยทำร้ายพ่อตัวเองยืนดูแบบ
ไม่ห้ามยืนมองแบบเลือดเย็นมากแล้วก็เหมือนกับยื่นไม้ให้สามีใหม่
ทำร้ายร่างกายพ่อด้วยเพื่อนบ้านบอกไม่ไหวแบบนี้แจ้งตำรวจนะคะ
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกกันไปแต่ก่อนที่จะหนีไปเนี่ย
เขาพูดทิ้งท้ายด้วยนะ ถ้าไม่ออกเดี๋ยวกลับมาใหม่
หมายถึงถ้าพ่อไม่ออกจากบ้านไปจะกลับมาใหม่ขู่ทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้
ที่เราเห็นเขาใช้ไม้อะค่ะใช้ไม้คว้าลงไปทางหน้าต่างเนอะ
เพราะว่าประตูเนี่ยเขาล็อกหมดทุกด้านคุณตาอยู่ในบ้านไม่สามารถออกมาได้นะคะ
ก็เลยเขางัดหน้าต่างไปหนึ่งหนึ่งบานเนอะแล้วเขาก็ใช้ไม้อะ
พยายามฟาดเข้าไปในบ้านแล้วเหมือนช่วงนั้นอะ
คือมันก็มืดอยู่แหละเมื่อคืนอะแล้วก็ฝนมันก็ตกด้วย
แล้วก็เหมือนลูกเขยแกกระโดดเข้าไปในบ้านหนึ่งครั้งนะคะ
ที่เห็นแล้วหลังจากนั้นก็กระโดดออกมา
แล้วก็เหมือนพยายามเอาเอาไอ้ไม้หน้าต่างฟ่างลงไปใส่แกที่ในบ้าน
แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ไงว่าจะโดนไม่โดนยังไงแต่ได้ยินแต่เสียงแกว่าร้องให้ช่วยร้องให้ช่วยก็มี
แกจะตายอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เนอะก็แกบอกอย่าทิ้งแกไปช่วยแกด้วยอยู่มาช่วยแกก่อนแต่ก่อนที่หน้าพวกหนูจะมาตอนนั้นเขาตีเนี่ยตีพวกเนี้ยแตกไปหมดแล้วอะ เออตอนนั้นเขาตะลุมกันไป สักพักหนึ่งแล้วอะกว่าที่เด็กๆข้างบ้านจะได้
แล้วไปตะโกนเรียกเนอะ คุณผู้ชมคะหลังเกิดเหตุค่ะผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจสภ.มะเดื่อก็นำตัว คุณพ่อวัยเจ็ดสิบสองที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ไปส่งโรงพยาบาลนี่ค่ะขอเรียกว่าตาพยุงนะคะเนี่ยค่ะ

แล้วน่าสงสารมากคุณผู้ชมจะบอกคุณผู้ชมว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เจ็บมากนะคะแกผอมแกแทบไม่มีแรงนะคะ
คือเหมือนกับเพื่อนบ้านบอกว่าลูกก็ปล่อยให้อดอดหยากไม่ค่อยได้มาหาเท่าไหร่

น้ำตาไหลตลอดเวลาคุณผู้ชม น้ำตาไหลตลอดเวลาตลอดทางตอนพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ ครับ
โรงพยาบาลท่าโรงช้าง ปากแตก มีแผลที่ข้อมือขวา
ข้อมือซ้ายเนี่ยบวมแบบบวมเยอะเลยนะคะ
ตามหน้าตามตัวรอยฟกช้ำเต็มตัว นี่ค่ะ
โอ้โหทีนี้ค่ะตัวเจ้าของคลิปที่เป็นเพื่อนบ้านแล้วโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้อะนะคะ
เขาเล่าให้ฟังต่อบอกว่าคือสองวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
พยุงกับลูกสาวอะนะทะเลาะกันลูกสาวกับสามีใหม่
และหลานของคุณตาวัยเจ็ดขวบเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าก็ขนของย้ายไปอยู่ที่อื่น
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ที่ตัวลูกสาวเนี่ยพาสามีใหม่มา
แล้วก็มาทำร้ายคุณตาตาพยุงเคยเล่าให้เพื่อนบ้านฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่าคือไม่ชอบสามีใหม่ของลูกสาว
คือลูกสาวเนี่ยพาสามีใหม่มาไล่แบบนี้เพื่อนบ้านบอกว่ามันทำแบบนี้มันมันเกินไปนะ
ต่อให้คุณตาแกไม่ชอบสามีใหม่อะนะแต่มาทำกับคุณตาแบบนี้ได้ยังไง
คุณตาอายุเยอะ ผอมมากปล่อยให้อยู่อย่างอดอดอยากเพื่อนบ้านบอกช็อกจริง
ไม่คิดว่าลูกสาวจะทำกับพ่อแท้ได้แบบนี้
สั่นค่ะบอกเลยคือตกใจตอนนั้นวินาทีที่วิ่งมาแล้วเห็นนี่คือแบบ
ไม่คิดว่ามันจะทำได้เนอะพ่อแท้เลี้ยงมาเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ
เห็นเห็นแกพาลูกสาวคนนี้เข้ามาในบ้านเพราะเดิมแกอยู่นอกซอยแกไม่ได้อยู่ในซอยนี้เนอะ
เออแต่พอมาเห็นแบบนี้มันพูดไม่ออกอะมันมันก็จุกอยู่ข้างในนะ
เราก็เป็นลูกเหมือนกันแต่คือยังไงอะแม้จะขึ้นเสียงกับแม่แบบเนี้ย
เรายังไม่ยังไม่กล้าใช่ไหมคะแล้วเขาเอาพวกมาตีพ่อตัวเองอะพ่อแท้นะ
พ่อที่แบบบังเกิดกล้าวของเขาอะ เออแฟนผัวสามีเนี่ย
พอเลิกกันไปก็เป็นคนอื่นใช่ไหมแต่ยังไงพ่อต่อให้จะตีจะร้ายจะด่ากันยังไง

คือหลายคนฟังแล้วก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า นะ ค่ะ
แม้จะอ้างว่าบ้านหลังนี้ พ่อขายให้กับสามีใหม่อะไรยังไงก็

น้องชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยตามไปเจอแล้วได้คุยกับลูกสาวของตา
แล้วก็สามีใหม่ของลูกสาวนะฮะลูกเขยของตาณปัจจุบันเนี่ยนะ

นี่คุณตาไปที่โรงพักนะฮะ คุณตาพยุงนะครับ ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
วันนี้ไปแจ้งความนะฮะคุณตาบอกขอแจ้งความเอาผิดกับลูกสาวนี่แหละ
ลูกสาวแท้ของตานี่แหละ รวมทั้งสามีใหม่ของลูกสาวด้วย
แล้วก็วัยรุ่นอีกสองคนที่บุกมาที่บ้านรวมเป็นสี่คน
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็บุกรุกนะฮะ
ทำลายทรัพย์สินด้วย นี่คุณตาบอกนี่เห็นไหม
มือนี่เจ็บหมด แขนเขินนี่บวมมีแผลเต็มไปหมดนะฮะ
ตำรวจก็เลยไปที่บ้านของคุณตาพยุงนะครับ
ไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะฮะ
ก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ถูก ทุบทำลายข้าวของ
เสียหายไปเยอะแยะเจอท่อนมงท่อนไม้
ที่คุณตาบอกว่านี่แหละที่ถูกทุบถูกตีเข้าไปเนี่ย

นี่ก็เก็บเป็นหลักฐานไปหมดนะฮะ
เอาใส่ถุงปุ๋ยเก็บไปเป็นหลักฐานเป็นของกลางประกอบคดี

คุณตาพยุงซึ่งอายุเจ็ดสิบสองปีเนี่ย
หลังจากแจ้งความเรียบร้อยแล้วนี่คุณตากลับมาที่บ้านแล้วนะครับ

น้องชมพู่บอกโอ้โหเห็นคุณตาแล้วเนี่ย

เมื่อวานนี้จะไปสู้ยังไงคุณเขียนมาสอนสี่คน
ดูนี่ฮะแกก็พาไปชี้ดูหน้าตรงหน้าต่างดูร่องรอยที่บ้านนะครับ
คือก็สอดคล้องกับที่เพื่อนบ้านบอกว่าแกก็อยู่แบบอดอดอยากนะ
แต่ลูกสาวเขาว่ายังไงเดี๋ยวท่านรอฟังอีกทีนะฮะ
คุณตาพยุงเล่าให้น้องชมพู่ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับ
บอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวกับนายชำนาญสามีใหม่ของลูกสาว
แล้วก็วัยรุ่นอีกสองคนบุกมาที่บ้าน
เอาไม้ข้างบ้านเนี่ยมาทุบ บานเกร็ดที่บ้านจนแตก
แล้วก็พังหน้าต่างข้างบ้านเนี่ยจนพังเสียหาย
นายชำนาญสามีใหม่ของลูกสาวก็กระโดดเข้ามาในบ้าน
แล้วใช้เศษไม้ที่แตกจากหน้าต่างฟาดเข้าที่แขนของตา
ฟาดสองข้างเลยแล้วก็ฟาดเข้าใส่ตัวด้วย
ฟาดอย่างแรงหลายครั้ง
ตอนนั้นก็ต้องยกแขนขึ้นมากันที่หน้ากับศีรษะด้วย
ตาบอกว่าไอ้ที่เจ็บเนี่ยมันก็เจ็บนั่นแหละ
แต่ที่เจ็บใจที่สุดก็คือลูกสาวของตาเนี่ยลูกสาวแท้เนี่ย
เป็นคนหยิบไม้ให้สามีใหม่มาตีตา
ไม่ได้ห้ามแม้แต่คำเดียว นี่คุณตาเล่าให้เราฟังแบบนี้นะ
คือผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าระหว่างที่คุณตาเล่าให้ฟังเนี่ย
ตาพยุงกันน้ำตาคลอตลอดเวลาเลยนะ
แล้วบอกตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าลูกสาวแท้เนี่ยจะมาไล่แกออกจากบ้านขนาดนี้
เลี้ยงมากับมือตั้งแต่เด็กป้อนข้าวป้อนน้ำ
ส่งให้เรียนหนังสือจนเป็นผู้เป็นคน
สุดท้ายมาทำกับพ่อแบบนี้ได้ยังไง
ในบ้าน ไม่ได้ไงต่อ ตอบว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันตู้เลยมัน มันบังไปแล้วมันจะเข้าไม่ได้ คือว่า วันนี้มาปักหัวก็ตะเวนมามา วันยุด
ผมได้ยินแล้วว่าหยุดอย่าไปจับแก
แล้วก็ เฮ้ย ปักหัวกันมานี่ก็ ทำไมอย่าทำ
ได้ตะโกนว่าเรียกช่วยด้วยอย่างเดียวเลยตอนนั้นนึกได้ว่าช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเดียว
ลูกเราเลี้ยงมาทั้งคนนะตา เฉยๆเดี๋ยวก็

เลี้ยงมาตั้งแต่หกปี
แม่ตายจะยกปีได้เลี้ยงอะ
ความรู้สึกได้จะลบ จะ คอย
ตาแกบอกเสียใจมากนะฮะท่านผู้ชมครับ
เราก็ถามคุณตาว่าเออแล้วมันยังไงกันอะ

ก็ลูกสาวตาเอาบ้านหลังเนี้ย

แล้วก็พากันมาไล่ตาเนี่ยออกจากบ้าน
แต่ตาไม่ยอมออกแล้วถามว่าบ้านหลังนี้บ้านใครอะ
คุณตาบอกว่าอ๋อบ้านหลังนี้เป็นของอดีตลูกเขย
ก็คือสามีเก่าของลูกสาวที่เขามีลูกด้วยกันคนนึงนี่แหละ
แต่อดีตลูกเขยเนี่ยเขาตายไปแล้ว
คือบ้านหลังนี้ความจริงเนี่ยมันควรจะตกเป็นของหลาน
หลานสาวอายุเจ็ดขวบอะนะเพื่อจะได้มีที่อยู่อะไรในอนาคต
แต่กลายเป็นว่าลูกสาวพอได้สามีใหม่ขายบ้านหลังนี้ให้กับสามีใหม่
แล้วอยากจะไล่ตาออกจากบ้านเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
คุณตาบอกว่า สำหรับลูกสาวเนี่ยนะอยากฝากไปบอกเลย
ว่าไม่ต้องกลับมาให้เจอหน้ากันอีกไม่อยากเจอแล้วแล้วก็กลัวมากด้วย
เอาเป็นว่าขอตัดขาดความเป็นพ่อเป็นลูกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ไม่ต้องมาขอเข้ามาไม่ต้องมาขอโอโหสิกรรมอะไรทั้งสิ้น
ส่วนตาเองเนี่ยก็ขออวยพรให้ลูกสาวกันแล้วกัน
ขอให้มีชีวิตที่ดีมีความเจริญมีความสุขยิ่งขึ้นไป

เพราะว่า คุณลูก ชีวิตเราคิดว่าจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคุณตา คิดว่าไม่น่ามีแบบพวกนั้นแต่ผมกลัวผมก็ว่ากลัวแล้วนะที่กลัวตัดก็ไม่ตัดแต่ว่าตัดไม่ตัดแต่ว่ากลัวแล้วกลัวครับกลัวไม่กล้าเข้าใกล้เลย ครับ ไม่กล้าเข้าใกล้ ยังให้ความเป็นลูกเป็นพ่ออยู่ไหมพ่อตาหรือว่าไม่เอาแล้ว ก็กลัวแล้ว
วันนี้เราได้เจอน้องสาวของคุณตาด้วยนะฮะ

อายุห้าสิบสี่นี่ฮะเราก็เลยถามเออตกลงมันเป็นอย่างที่คุณตาแกบอกหรือเปล่า นะ ค่ะ
น้องสาวบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่ชายเนี่ยโทรมาขอความช่วยเหลือบ่อย
บอกว่าถูกลูกสาวไล่ออกจากบ้าน ถูกขู่ว่าจะทำร้ายร่างกาย
คือตัวของหลานสาวเนี่ยคือลูกสาวของตาพยุงเนี่ยนะ
เคยโทรมาบอกกับตัวของนางวันนาบอกว่าให้มารับพ่อเนี่ยไปอยู่ด้วยสักทีนึง
ถ้าไม่มารับไปเนี่ยจะไม่ได้เห็นหน้าพี่ชายอีกนะเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเลย
ยังคิดว่าหลานพูดเล่น ตอนนั้นยังบอกเลยโอ้ยจะไปทำแกทำไมอย่าทำอย่าทำ
สุดท้ายมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเมื่อคืนนี้พี่ชายโทรมาบอกว่า
ถูกลูกสาวกับสามีใหม่บุกมาทำร้ายถึงบ้าน เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ ก็สะเทือนใจเหมือนกัน กระทุง ไม่เคยคิดนะเคยคิดเห็นแต่ว่าครอบครัวคนอื่นก็เอาข้าวแบบนู้นแบบนี้นะไม่เคยคิดว่าที่มา ได้กับ
ครอบครัวตัวเอง ไม่ได้เจอ เราจะเอาเรื่องแทนพี่ชายให้ถึงที่สุดด้วยไหม เอา ไม่เอาพอและไม่เอาไม่นับเป็นล้านด้วย
ไปจะไม่นับเป็นล้านที่ ที่จริงธรรมดารักมันนะล้านคนนี้นะที่ ที่
จริงธรรมดาที่ว่าเขาก่อนก้อนนั้นเขาก็นิดใช่
เป็นว่าทาง น้องสาวบอกว่า
ไปอยู่ที่บ้านน้องก่อนก็แล้วกัน เนี่ยฮะ มาตรวจสอบบ้านเสร็จคุยกับเราเสร็จ ค่ะ
ก็ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของพาคุณตาพยุงไปอยู่บ้านน้องสาวก่อน
เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย โอ้โห ดูสินี่นะคะหอบ ข้าว ของไปคุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะ
แล้วแบบนี้คุณตาจะไปอยู่ไหนนี่คุณตาก็ไปอยู่บ้านน้องสาวก่อนชั่วคราวนะคะ นะคะ บ้านน้องสาวก่อน ครับ
ทีนี้ค่ะมาดูทางฝั่งของผู้ก่อเหตุนะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของตัวสามีใหม่ที่ไปก่อเหตุตามคลิปภาพค่ะ
สามีใหม่คนนี้ชื่อว่านายชำนาญนะคะ ไปนะคะก็ไปเจอคุณแม่ค่ะ
นางดาวน้อยดำรงวิชพงศ์ บ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่หมู่สองนะคะ ครับ
แม่ของนายชำนาญผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าหลังเกิดเหตุก็โทรศัพท์คุยกับลูกชาย
ลูกชายก็ยอมรับว่าไปทำลายข้าวของที่บ้านตาพยุงจริง
แต่ลูกชายบอกว่าไปทำลายข้าวของเฉยไม่ได้ทำร้ายร่างกายตาเขาเลย
เขาบอกแบบนี้นะคะ แม่เนี่ยบอกว่าก็ยอมรับว่าหลังจากลูกชายไปคบหากับนางนภัสสรเนี่ยนะ
แม่ไล่ลูกชายให้ไปอยู่ที่อื่น แล้วก็ไม่ติดต่อกันเดือนนึงแล้ว
แล้วห้ามพานางนพัดศรมาอยู่บ้านแม่ด้วย นี่แม่แบบโวยวายเลยอะ อ้าว
นักข่าวเราก็ถามว่าทำไมสาเหตุมันคืออะไร แม่บอกว่าแม่ไม่ชอบ เออทำไม
ผู้หญิงมีสามีหลายคนคือเคยมีสามีมาแล้วแล้วก็มาเป็นแฟนกับลูกชายแม่
อะไรแบบนี้นะคะ ใช่แม่เขาบอกเขาไม่ชอบ แม่ก็เลยบอกว่า อันนี้ในมุมของแม่เขานะ ครับ
ก็เรื่องคดีความก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
แม่ไม่ช่วยด้วยถ้าลูกชายจะต้องติดคุกแม่บอกเลยว่าไม่ช่วย
พี่พูดไปคำว่าทำอะไรทำแกทำไมทำแบบนี้ทำไมกัน
ถึงผู้ชายชำนาญนั้น ไอ้ บ้านนี้
ของมันแล้วมันบอกว่าแบบนั้นถึงพี่ก็ถามว่าเคยขายให้อะมันบอกว่า
เขาเองก็มีผัวมีลูกมีเมียตั้งกี่คนไปนะ

พูดไปไม่ได้อยู่นี่เหรอ

ไม่ได้ตีนะเธอท่ามแล้วแต่ว่า ท่ามคนนั้นไม่ได้ตี

ไอ้เด็กบอกไม่ได้ตีแกคิดเอง มันไป
มันไปหลายบ้านมันไปขอบ้าน

รู้มาหน้าขอบ้านแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ยงนั้น

ไอ้ไปแจ้งว่าชำนาญตีมันไม่ได้ตี
ไม่ได้ติดต่อน้องเบิร์ดน้องไม่ยุ่งถ้าได้เมียคนนั้นน้องไม่ยุ่ง
คดีอะโดนจับไม่ไม่ช่วย

ข้าวก็ไม่ถือกินกันแต่ว่าแถวนี้
นี่แหละนี่คือแม่ของนายชำนาญผู้ก่อเหตุ

ก็ปล่อยให้ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายไป
แต่เมื่อสักครู่นี้มี คุณอรพินใช่ไหม
ใช่ค่ะอีกเสียงหนึ่งเป็นอดีตภรรยาของนายพรดูสิ

นายพรดูสิตก็คืออดีตสามีของลูกสาวคุณตา ครับ

ซึ่งเขาเล่าเรื่องของที่ดินให้ฟัง
บ้านเรื่องอะไรว่าตกลงเป็นของใครกันแน่

ที่ว่าลูกสาวของตาพยุงบอกว่าขายให้กับสามีใหม่
เพราะที่ดินตรงนี้เนี่ยมันไม่มีโฉนดไม่มีอะไรเลย
แล้วจะไปขายกันได้ยังไงอะไรประมาณอย่างนั้น
เป็นที่ดินที่ไม่มีโฉนดครอบครอง
สามีก็มอบให้กับลูกหลานเขาก็มอบต่อกันมาอะไรประมาณอย่าง
คือมันคงมีอะไรสักอย่างผมว่ามันมันคงไม่ใช่ว่า
มันอาจจะเป็นเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะไม่ใช่โฉนดใช่ไหม

เอาเป็นว่าตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ผู้สื่อข่าวของเราคุณชมพู่สรรพัฒน์น้องชมพู่นะฮะ
วันนี้เนี่ยได้เจอกับ นางนพัฒนศร แล้วก็นายชำนาญ
ลูกสาวแล้วก็ลูกเขยคนใหม่ของคุณตาพยุง
นี่สพบังมะเดือพนักงานสอบสวนเรียกตัวมานะฮะ
นางนพัดศรอายุสามสิบสี่นายชำนาญผู้ก่อเหตุก็มาด้วย
ก็มีลูกของนางสุภาษรหลานตาพยงอายุเจ็ดขวบนี่ก็มาด้วยนะฮะ
หลังสอบปากคำเสร็จนะนายชำนาญเนี่ยเขายอมรับ ว่าเขานะ
แล้วก็ลูกชายกับเพื่อนของลูกแล้วก็ตัวนางนภศรรวมสี่คน
ขี่จักรยานยนต์ไปที่บ้านของตาพยูงจริง
เขาบอกว่าเขาตั้งใจแค่จะไปล็อกประตูบ้านเฉย
ก็บ้านนี้มันบ้านผมแล้วนี่นี่เขามีเอกสารเขาบอกนี่คือสัญญาเห็นไหม
สัญญาซื้อขายบ้านนะผมซื้อจากนางนพัดศรเมียของผมเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
เป็นการซื้อทำสัญญาซื้อขายที่บ้านของกำนัน
มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองแล้วก็มีพยานชัดเจน
ซื้อกันตั้งแสนห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องการอยู่บ้าน
ผมก็ต้องไล่พ่อของภรรยาคือตาพยุงเนี่ยออกจากบ้าน
แต่เมื่อคืนนี้เนี่ยคนบอกโอ้โหมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

ไม่ได้ปีนไม่ได้เข้าอะไรไปอย่างที่ตาพยุงกล่าวหาด้วย
อ้าวแล้วบาดแผลของตา นายชำนาญบอกว่า ตาแกหกล้มหรือเปล่า
หรือไม่แกก็ทำตัวเองจนบาดเจ็บหรือเปล่า
นายชำนาญเนี่ยอ้างว่าเมื่อคืนเกิดเหตุเนี่ยนะ
นายพยุงเนี่ยพอไปถึงเนี่ยก็บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของเขา
ห้ามเข้ามาเด็ดขาดห้ามมาล็อกประตูห้ามมาทำอะไรทั้งสิ้น
แล้วยังมาดูถูกผมอีกนายชำนาญบอกนะ
ตาพยุงเนี่ยมาดูถูกผมว่าไม่มีปัญญามาซื้อบ้านหรอก
แล้วก็ไล่นะ ให้ออกจากบ้านแต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะ
แล้วที่มาคบหากับลูกสาวของตาพยุงเนี่ย
ก็เพราะสงสารเห็นว่าต้องเลี้ยงดูลูกอายุเจ็ดขวบ
แล้วยังถูกพ่อเนี่ยข่มเหงใช้งานอย่างหนัก
ให้ไปหาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำให้พ่อกิน
โดยพ่อเนี่ยไม่เคยดูแลลูกสาวเลย
ไม่ได้เข้าในบ้าน ไม่ได้เข้าในบ้านเลย อ่าแล้วเรา ทางหน้า
ครับในคลิปเห็นตามนั้นเลยผมตีจริง
ไม่ได้เข้าครับผมเข้าบ้านไม่ได้เมื่อคืน

แก่เขาจะหกล้มหกล้มอะไรก็

เขาก็ไปขูดหน้าแข้งอะไรของเขาเอง

แต่พอผมเห็นปืนปั๊บผมกลับเลย

ใช่ถ้าครอบครัวผมได้เห็นตรงนี้นะ

ครับครอบครัวผมก็อย่ามายุ่งกับผม

ไปไหนก็ไปเลย

ยืนยันกับแฟนผมไหม ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นยกมือไหว้กรอบแล้วขอนะขอไปอยู่หนหนึ่งแล้วนะ ไม่อยากไปขอโทษเขาหน่อยเหรอ

สัญญาก็คือเป็นเหมือนกับเป็นแค่แผ่นแค่รู
ว่าซื้อขายกันอะแต่
โฉนดเอกสารอะไรก็ไม่มีหรอกนะฮะเอาฟังลูกสาวเขาดีกว่า ลูกสาว
ของตาพยุงนางนพัดศรนะฮะเขาบอกกับเรานะ เขาบอกว่าอย่างนี้ ยืน
ยันว่าคืนวันที่บุกไปที่บ้านเนี่ยไม่มีใครทำร้ายพ่อจริง
แค่ต้องการไปไล่พ่อให้ออกจากบ้าน

เธอเนี่ยต้องดูแลพ่อแล้วเธออ้างนะบอกต้องอดทนมาตลอดนะ
เพราะพ่อเนี่ยนะมีบ้านกี่หลังที่ดินกี่ไร่
พ่อเอาไปขายกินขายทิ้งหมดเอาเงินไปเล่นพนัน
ติดเหล้าติดยาเสพติดเที่ยวเตร
ไม่เคยเอามาดูแลลูกหลานเลยแม้แต่ซื้อข้าวสาร
หรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสักห่อหนึ่งก็ไม่เคยซื้อให้เธอ
อันนี้เธออ้างนะ แล้วยังใช้เธอทำงานสารพัด
เธอบอกเนี่ยดูดวงตาข้างขวาของเธอเธอเคยถูกแมวขวนนะ
จนตาเนี่ยเกือบบอดพ่อก็ไม่เคยพาไปหาหมอ
ทุกวันนี้ตาข้างขวายังมีปัญหาอยู่
อดีตเธอเคยมีสามีนะที่ขับรถบรรทุกแล้วไม่ค่อยอยู่บ้าน
พอมีหนุ่มมาติดพันธุ์เธอพ่อเธอก็โทรไปฟ้องอดีตสามี
สามีกลับมาเนี่ยใช้ปืนตบเธอจนบาดเจ็บ
ทำร้ายเธอพ่อก็ไม่เคยห้าม
เธอก็เลยถามกลับว่าคนเป็นพ่อแบบไหนที่เปิดประตูให้คนอื่นเนี่ย
ตบตีลูกสาวตัวเองแล้วก็ยังทำร้ายหลานสาวอายุเจ็ดขวบด้วย
เธอบอกเนี่ยดูลูกหนูเนี่ยบาดแผลเต็มตัวคือคนที่เป็นตาทำทั้งนั้น
อันนี้เธออ้างอย่างนี้นะ จนเธอนี่แหละต้องเป็นฝ่ายพาลูกเนี่ยหนีไปอยู่ที่อื่น
แล้วตอนนี้ก็อยากให้พ่อเนี่ยออกจากบ้านนี้ไป
เธอจะได้กลับมาอยู่บ้านนี้มาลงมาเรียนให้หลานเรียนหนังสืออะไรประมาณอย่างนี้
เดี๋ยวฟังนะฮะ
แฟนเขาจะไปล็อกกุญแจอะก็ก่อนหน้านี้อะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยไล่มาหลายทีแล้วนะ
ก่อนหน้านี้เคยไล่มาหลายทีแล้วนะแต่พ่อแกไม่ไปอะ
พ่อแกก็มาพลอยกินพลอยกินพลอยกินอยู่กับหนูนี่แหละ
ใช่ลูกอยากใส่แต่พ่อมันมีที่มีทางน่ะ
พ่อก็ขายหมดน่ะพ่อไปเล่นการพนันน่ะ
ถึงพ่อก็ไม่ทำอะไรเลยพ่อไม่เคยซื้อข้าวสารมาให้หนูสักกำหนึ่ง
ไม่เคยซื้อมาม่ามาให้หนูสักห่อแต่พ่อบนน่ะ
พ่อบ่นว่าพ่อกินแกงนู่นแกงนี่แกงนั่นพ่อกินไม่ได้
เออแล้วให้แต่หนูทนทนทนอยู่กับพ่อได้ยังไงอะ
หนูทนไม่ไหวแล้วแกตีลูกสาวหนูน่ะ
กลางค่ำกลางคืนแกก็ตีหนูไปทำงานอยู่ข้างหลังแกก็ตีลูกหนู
อ่าหนูทนไม่ไหวหนูไม่เอา
ไม่ใช่พ่อเลี้ยงเรามานะแม่แม่หนูตายตั้งแต่ตัวเท่านี้นะ
หนูก็ไปพลอยป้าเลยไปพลอยอาเลย
อะหนูก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
เที่ยวเที่ยวเขาเที่ยวพาพ่อหนูทำอะไรรู้ไหม
พ่อหนูก็ไปเล่นไพ่อย่างเดียว
ไม่ขอแล้วไม่ขอพอกันทีเพราะว่าพ่อไม่ได้เป็นมาตอนเจ็ดสิบนี่นะ
ย้อนหลังไปเป็นสิบปีสิบกว่าปีน่ะพ่อเป็นแบบนี้มาตลอด
คือฟังแล้วก็ไม่ตรงกัน ใช่ไหม ค่ะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่ามันก็ต้องแยกส่วน
เอาเป็นว่าที่ไปทำร้ายเขาเมื่อคืนเนี่ยบุกลุกบ้านเขาเนี่ย
ก็ต้องแจ้งข้อหา แจ้งข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกายบุกลุกทำลายทรัพย์สิน ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณบอกว่าเอาพ่อหนูเป็นอย่างนี้เคยทำร้ายแบบอะไร
อันนั้นก็คือตอนนั้นก็ต้องแจ้งความ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแจ้งความ ใช่

แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะบอกว่าแล้วเรื่องบ้านก็ตรวจสอบให้ด้วย
ว่ามีเอกสารอะไรเพราะว่าบางลักษณะเนี่ยไม่สามารถซื้อขายกันได้ด้วยซ้ำ